สีสันข่าวเช้ามาแล้วกับพี่ทิเป้นะครับ

สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ

ตอนนี้ลูกใหญ่ขนาดนี้กำหนดตัดประมาณวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพัน

ทุเรียนสีทอง
แม่แม่แม่กระโดดเล่นน้ำกันเพลิน
เพลินเลยนะคุณพี่น้องหมาทั้งหลาย

อ้าวกระโดดอ้าวลอยกลับมากระโดดใหม่
แม่สุดยอดจริงๆ

ถนนเฉียนซุนในเมืองกุ้ยหยางประเทศจีน

ถ้าวิ่งไปแล้วหลงทางงานนี้

รับรองว่าตาลายแน่นอนครับ

เยาวชนเห็นแล้วอย่าเอาเยี่ยงอย่างนะครับ

ทำไมกล้าขนาดนี้
นับวันจะหาวิธีการเต้นแบบโลดผล
จนไม่สนใจความห่วงใยชาวบ้าน

อย่างนี้ก็แปลกดีนะ
ครับ